คุณผู้ชมฮะเรามาดูบนเวทีหมอลำที่จังหวัดสุรินทร์กันหน่อยนะฮะอ้าว
หมอลำเขาก็เล่นไปคนข้างล่างก็เลยสนุกสนานเต้นกันไป
ปรากฏว่ามีแขกไม่ได้รับเชิญขึ้นบนเวที

ตำรวจขึ้นเวทีจับไมค์ทันทีบอกว่างานนี้ต้องยกเลิกตอนนี้เลยนะฮะ
คุณผู้ชมไปดูคนข้างล่างที่เป็นคนไปดูหมอลำเนี่ย
เขาฮือเลยนะฮะเขาโหไล่ตำรวจเลยนะฮะ

บนเวทีหมอลำเป็นตำรวจนะ
ที่ขึ้นมาจับไมค์แล้วบอกว่าขอความร่วมมือน้องทุกคน
นี่อันนี้อีกคลิปหนึ่งให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงนะ

เออ

โอ้โหนี่แฟนหมอลำด้านล่างเนี่ยโหไล่ตำรวจเลย
คือเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปครับเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังกันนะฮะ
เหตุชุลมุนนี้เกิดขึ้นที่ตลาดไอคิวเมืองใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะฮะ
หลังจากตำรวจสพเมืองสุรินเนี่ย
ขึ้นเวทีจับไมค์ประกาศให้หยุดการแสดงหมอลำบนเวที
ขอให้พี่น้องประชาชนกลับบ้านได้แล้ว
เพราะได้ขออนุญาตกับทางอำเภอไว้ก็คือแสดงถึงเที่ยงคืนเท่านั้น
และเนื่องจากตอนนี้ยังอยู่ช่วงภาวะการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
เดี๋ยวจะขัดกับมาตรการและคำสั่งของจังหวัด
ทีนี้แฟนหมอลำไม่พอใจลุกฮือกันหน้าเวที
ตะโกนด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายนะฮะ
ปลาสิ่งของใส่ตำรวจเพราะอะไรคือเราก็ต้องเข้าใจแฟนหมอลำเขาด้วยนะ คือเขาก็จ่าย

เขาซื้อตัวค่าบัตรกันในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ประชาสัมพันธ์ของงานที่บอกว่าจัดงานทั้งคืน

จัดเวทีหมอลำทั้งคืน
ยอมลงทุน๑๒๐บาท
จะมาสนุกสนานในเวทีหมอลำทั้งคืน
ปรากฏถูกแจ้งยกเลิกกลางคันฮะ

ไงว่าทำไมถึงมีการแจ้งยกเลิกตอนนี้นะครับ

ก็คือแม่ค้าบอลเล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุ
คือมีคนดูหมอลำเยอะมากน่าจะถึงประมาณสัก สามพัน คนนะ
แฟนหมอลำเขาก็เลยโกรธเขาก็เลยโมโห

ก็เลยคว่างปลาขวดขึ้นบนเวที
แล้วก็หลังจากนั้นคือมันก็ไม่ได้มีอะไรร้ายแรงไปกว่านี้หรอก
แล้วก็ทยอยแยกย้ายออกจากเวทีคอนเสิร์ตทันทีนะครับ
แต่ทีนี้ตัวแม่ค้าเองบอกว่าเธอก็ไม่ได้เข้าไปข้างในคอนเสิร์ตนะ
เพราะกลัวเดี๋ยวมันจะมีเหตุบานปลายกลัวจะโดนลูกหลง
ฮะ
มีคว่างขวดกันนะคะมีคว่างขวดขึ้นข้างบน
มีใครแบบแบบโดนแบบลูกหลงอะไรไหม?
อันนี้หนูไม่ทราบเลยคนเยอะจริงค่ะคนเยอะมาก
แล้วเหมือนกับพอเขาสั่งหยุดปุ๊บ
เขาก็ยังมีการเถียงกันต่อว่ากัน
ว่างขวดคว่างอะไรนี่แหละค่ะแล้วก็เลยออกมาเลย
ครับ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาถูกไหมครับ

เข้ามาแล้วแล้วยังไงครับ
ตอนตอนเขาเข้ามาหนูก็ออกมาเลย
ก็คือคนคนมันเหมือนกับชุลมุนวุ่นวาย
แล้วก็ออกมาเลยแล้วก็ไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นนะคะ
นี่แหละครับแล้วก็มีคนที่เป็นแฟนคลับหมอลำ
ที่เข้าไปดูคอนเสิร์ตซื้อบัตร๑๒๐บาทแล้วนะ
ทยอยกันออกมาแล้วก็มายืนโวยวายมาบ่นอยู่ข้างนอกเนี่ย
บอกว่าโอ้โห ดูคอนเสิร์ตครั้งนี้ไม่คุ้มค่าบัตรเลยเว้ย
ออกมาตะโกนอยู่ข้างนอกงานแบบนี้นะครับ
ทีนี้เรื่องนี้เราก็ต้องสอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมอยู่ตำรวจถึงไปประกาศยกเลิกหมอลำกลางคันแบบนี้
แล้วก็ตัวของผู้รับจัดงานหมอลำนะเขามีการโพสต์อยู่ในโซเชียลด้วยนะ
อันนี้ต้องตรวจสอบนะคุณเพราะว่ามีกำหนดคือขออนุญาตให้แสดงถึงกี่โมง

นี่ฮะผู้รับจัดงานหมอลำเขาโพสต์มาบอกว่า
เขาขออนุญาตในการจัดงานหมอลำทั้งคืน
จัดข้ามคืนแล้วและตำรวจก็อนุญาตด้วย
แม้ว่าจะไม่มีเอกสารขออนุญาตมาแต่
ใช้อะไรคุณขออภัยแบบนี้เลยคือคนรับจัดงานเขาบอกว่า
เงิน คุณเออใช้เงินนะฮะและทีนี้อยู่ๆตกลงกันแล้วว่าจะให้จัดทั้งคืน
อยู่ตำรวจก็ขึ้นมาประกาศยกเลิกคอนเสิร์ตกลางคันแบบนี้นะครับ
แล้วก็ผมคุณได้โทรไปหาผู้รับจัดงานหมอลำด้วยตัวเองเลยนะ
โทรไปเมื่อเช้านี้เองบอกว่าพี่ตกลงพี่หนิงเป็นผู้รับจัดงานหมอลำ
หนิงคุยกับตำรวจว่ายังไงบ้างเจรจากับตำรวจในเบื้องต้นว่ายังไง
ทำไมตำรวจถึงอนุญาตให้จัดทั้งคืนและอยู่มาประกาศยกเลิกกลางคัน
คุณผู้ชมอยากฟังเสียงของพี่หนิงคนรับจัดงานหมอลำไหม
เขาพูดถึงตำรวจว่ายังไงนะฮะ
คุยครั้งแรกเนี่ยผู้กำกับเป็นคนรับเรื่อง
ผู้กำกับแต่ว่าบังเอิญวันที่สองที่ผ่านมา
ถ้าเขาบอกว่าเขาให้ถึงหกทุ่มเขาจะจัดกำลังมาสองชุดทำไม
คือประเพณีอีสานเนี่ยหมอลำเขาเล่นสว่าง
ถ้ารู้ว่าจะให้เล่นแค่เนี้ย ผมไม่ไปจัดหรอกพี่

ครับ การจัดงานมันไม่ใช่ว่าต้นทุนน้อย
การจัดงานต้นทุนไม่น้อยนะเขาบอกว่าสี่แสนนะ
ในการจัดเวทีหมอลำข้ามคืนแบบนี้
แล้วตามประเพณีมันต้องเล่นกันถึงสว่าง
ใช่แล้วคือถ้าเกิดว่ารู้ถึงเที่ยงคืนเอาจริงก็ไม่จัดไม่เล่นไม่โชว์
ผมรู้ก่อนถึงเที่ยงคืนถึงหกทุ่มไม่จัดดีกว่านะครับ
ไหนว่าผู้กำกับคนแรกอนุญาตแล้วแล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้นะฮะ
ส่วนถามว่าเอ๊ะแล้วขออนุญาตจากทางจังหวัดจากทางอำเภอหรือยัง
เขาก็ขออนุญาตแล้วนะมีเอกสารขออนุญาตจากทางอำเภอนะครับ
ทางอำเภอเนี่ยเขาระบุข้อความในเอกสารนะฮะ
บอกว่าคือจัดได้แหละจัดการแสดงหมอลำได้
แต่กำหนดเงื่อนไขคือต้องป้องกันโควิด สิบเก้า เป็นอย่างดีนะครับ
และทีนี้ทางผู้จัดเองเขาก็มีมาตรการในการป้องกันโควิด๑๙
เขาก็ถ่ายรูปมาให้ผมดูนะบอกเขาป้องกันเป็นอย่างดีเหมือนกัน
ทางโค้งทางเข้าก็มีเจ้าหน้าที่ในการดูแล
แต่ใบเอกสารของอำเภอที่อนุญาตมาคือไม่ได้ระบุเวลานะ
ผมก็ถามพี่หนิงเอาให้ชัวร์พี่หนิงเนี่ยเคลียร์กับตำรวจแล้วใช่ไหม
พี่หนิงบอกคนในพื้นที่เขาเคลียร์ให้แล้วไงแต่สุดท้ายก็โดนยกเลิกแบบนี้นะครับ
แล้วก็มีนอกมีในอะไรหรือเปล่าต้องยัดเงินอะไรหรือเปล่าเนี่ย
มันก็เป็นประเด็นอย่างหนึ่งที่สังคมจับตามองเหมือนกัน
ทีมข่าวเราพูดคุยกับพันธ์ตำรวจโทพัศกรโพธาบรามรองภูมิกับการสพเมืองสุรินทร์
ยืนยันว่าผู้จัดงานได้ขอใบอนุญาตแสดงไม่เกินเที่ยงคืน
และขออนุญาตใช้เสียงไว้แค่เที่ยงคืนเท่านั้น
แต่เมื่อแสดงคอนเสิร์ตเกินเวลากำหนดตำรวจก็ต้องปฏิบัติตามหน้าที่
เพราะด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ต้องปฏิบัติตามพรกฉุกเฉินและคำสั่งของจังหวัด
ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องขอโทษทุกคนนะขอโทษที่อาจจะปฏิบัติได้
อาจจะไม่ถูกใจใครทั้งหมด
แต่เพื่อความปลอดภัยของพี่น้อง
อันนี้คุณมันยังเป็นปริศนาอยู่นะว่าเคลียร์กันยังไง
ได้รับการอนุญาตจริงหรือเปล่า
หรือว่าตำรวจไหนที่รับค่าดูแลไป

แต่ว่าถ้าทางตำรวจต้องการจะชี้แจงมากขึ้นกว่านั้นนะฮะ

เพราะจริงนะตอนนี้ก็ยึดตามเอกสารทางราชการเป็นสำคัญที่สุดนะคะ